อดีตลูกจ้างขโมยของเขาเรียกว่าเอาทุกสิ่ง
ขโมยทุกอย่างของนายจ้างใจบุญเลย คือนายจ้างใจบุญเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นเสียสนามม้าแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาสนามม้าก็ปิดนะครับ
เสียใจบุญก็เอาเงินนะเอาเงินให้ลูกจ้างคนนี้
ไปทำทุนซะไปทำมาหากินซะปรากฏว่าลูกจ้างคนนี้ครับ
ไม่คิดทำมาหากินครับมาขโมยของทุกอย่าง
ภายในนี่สนามม้าแห่งนี้เอาไปเกือบเกลี้ยงเลยนะครับ
คุณผู้ชมไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้
แล้วก็อดีตลูกจ้างคนนี้มาขอโทษเสียสนามม้านะครับ
เสียใจครับเสียใจมากครับ
ก็ไม่มีทางเลือกครับ

ก็ไม่รู้ทำไงดี
เพราะว่า ถ้าไปเอาที่อื่นก็กลัวโดน
เห็นเสียแกเป็น คนรวย
แล้วก็ใจดีผมไม่มีปัญหาอะไรมากครับผม

ลักทรัพย์ไปนี่เราจะรวบรวมไปขายทำเพื่ออะไรครับ

ผมขอโทษเสียปีชาและเสียหมาครับ

นี่นะครับผมขอโทษเสียด้วยนะฮะ

แต่เสียเนี่ยมีเงินมีทองรวยอยู่นะฮะ
ผมก็เลยมาขอขโมยของของเสียละกันนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดนะฮะเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มตัวได้นะครับ

คงคาหลวงอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
ตกเป็นผู้ต้องหาในการลักทรัพย์นะครับ
พนมมือไหว้ขอโทษนายปรีชาชัยรัฐ

บ้านนาซายตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
หลังจากที่นายดำก่อเหตุลักษัพ

แล้วก็บริเวณสนามม้าแห่งนี้นะครับ

เพื่อที่จะซื้อยาบ้าและกัญชามาเสพ
เริ่มขโมยมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม
ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน

เพื่อจะเก็บเงินไปเปิดอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์
ส่วนสาเหตุที่กลายเป็นคนที่ถูกเรียกว่าเนรคุณนะครับ
ก็เพราะคิดว่าเสียใจดี

คงไม่ว่าอะไรคงไม่เป็นอะไรนะฮะ

กล้องวีดีโอกล้องถ่ายรูปดิจิทัล

งวงจรควบคุมระบบไฟฟ้า

รวมมูลค่าทรัพย์สินเกือบหนึ่งล้านบาทนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวได้
ที่บ้านพักพร้อมของกลางบางส่วน
ภายในคอกเลี้ยงม้าแข่งฟ้าลิขิตหมู่สามนะครับบ้านนาซาย
ที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
แล้วก็ไปตรวจยึดของกลางเพิ่มเติม
นายดำนำไปซุกซ่อนไว้ภายในบ้านพักคอกเลี้ยงม้า

แถวนั้นมันจะมีแบบคอกม้าเยอะนะคุณนะหลายชื่อนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่ขโมยของเยอะขนาดนี้นะครับ
เพราะว่านายดำเนี่ยคือเที่ยวไปเที่ยวมาล่ะคุณ

เพราะว่าเสียไม่รู้เสียก็ไว้ใจนะครับ
เขาก็เลยค่อยดอดค่อยดอดเอานะครับ

ช่วงที่สนามม้าปิดชั่วคราวในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ
ด้านของผู้ดูแลสนามม้าเนี่ยบอกว่านายดำเนี่ย

ตำแหน่งช่างซ่อมบำรุงทำงานอยู่สี่ปี

เสียเขาก็ให้เงินไปทำทุนนะคุณนะ
แต่พอใช้เงินหมดก็เริ่มออกไลน์ครับ

รู้ครั้งแรกว่าทรัพย์สินภายในตึก
ในตึกอำนวยการของสนามม้าถูกขโมยไป
ก็เลยรายงานผู้จัดการแล้วก็รายงานให้เสียปีชาทราบ

ผู้ดูแลสนามม้าบอกแบบนี้เสียท่านก็ไม่เครียด
แล้วก็บอกว่าเขาคงคนขโมยคงไม่มีจะกิน

ล่าสุดรอบที่มาขโมยมันไม่ไหวแล้วไงคุณสืบสกุล
คุณผู้ชมสิบแปดพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย
แอร์ในห้องทำงานในห้องอำนวยการทั้งสามเครื่อง

ตัดไปทั้งหมดเหลืออยู่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งไอ้รอบนี้มันหนักนะ

เพราะคุณคิดดูนะสมมุติถ้าเกิดว่าตำรวจยังจับตัวไม่ได้
ดิฉันว่ามีทุบตึกไหมจะเอาเหล็กเส้นข้างในไหม

เนี่ยค่ะก็เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะ
ลักทรัพย์แล้วก็ใช้ยานพานะเพื่อพาทรัพย์นั้นไป
แล้วก็บุกรุกเคหาสถานเวลากลางคืน
รวมถึงเรื่องของยาเสพติดด้วย

เพราะว่าไปดูประวัติย้อนหลังเนี่ยนะ

จับใน ข้อหาพวก นี้แล้ว ด้วยเหมือนกันนะคะที่ประเทศไทยแปลว่าอะไรครับ
แล้วเนี่ยไม่เข็ดไงมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ
พอเสียรู้ว่าอดีตลูกจ้างนะ
ผู้ที่เสียเคยให้เงินให้ทองไป

กลับมาขโมยของแบบนี้นะครับ

นี่เรารู้เรื่องนี้ว่าเสียเสียใจเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เราก็เมื่อเช้าเราพูดคุยกับผู้ดูแลสนามม้าเพิ่มเติม
ผู้ดูแลสนามม้าคือนายลือชัยก็บอกว่าโอ้เสียปีชาเนี่ย

เพราะสามสิบปีที่เปิดสนามม้ามา
ยังไม่เคยเกิดเรื่องของการขโมยของภายในสนามม้าเลย
เพราะหากลูกน้องต้องการให้ช่วยเหลืออะไรเนี่ย
เสียบอกว่าก็เดินเข้ามาคุยกันตรงได้เลยนะฮะ
เสียช่วยอยู่แล้วแต่ไม่ชอบพฤติกรรมของการลักขโมยนะครับ
ต่อจากนี้ถ้ามีการรับลูกจ้างเข้ามาทำงาน
จะต้องตรวจสอบประวัติอาชญากรรมด้วยนะครับ

ตำรวจส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับ